สวัสดีครับมาพบกับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

คุณผู้ชมครับตอนนี้เศรษฐกิจโลกเองเริ่มจะฟื้นตัว
แต่ว่าเศรษฐกิจไทยไม่ค่อยสู้ดีครับ
บริโภคมีการชะลอตัวลงบ้าง
มีข้อมูลล่าสุดว่าหนี้ภาคครัวเรือนของไทยสูงถึง
ณวันนี้หนี้ภาคครัวเรือนของไทยอยู่จุดไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ถ้าเราดูหนี้ภาคครัวเรือนของไทย
เราก็จะพบว่าของไทยเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง
แต่ถ้าเราเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะที่มีรายได้สูงกว่าเราเนี่ย
แม้ว่าเราจะมีรายได้ต่อหัวน้อยกว่าเขานะคะ
อยากจะยกตัวอย่างของประเทศเกาหลีใต้

แต่ว่าเขามีรายได้ต่อหัวเนี่ยห้าเท่าของประเทศไทยเลยค่ะ

ใช่นะครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ
จุดที่หนี้ภาคครัวเรือนของไทยไม่ลดลงแบบนี้ครับ
เราก็จะพบว่าตั้งแต่ปี สองห้าห้าสาม นะคะจนถึงปี สองห้าห้าหก เนี่ย
นะคะหนี้ครัวเรือนของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็ว
สืบเนื่องมาจากนโยบายของภาครัฐในเวลานั้น
มีการกระตุ้นการบริโภคค่อนข้างมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถคันแรกนะคะทุกท่านจำได้
หรือว่าเรื่องบ้านหลังแรกนะคะ
ซึ่งทำให้ประชาชนเองออกไปกู้ยืมเงิน
เพื่อที่จะมาใช้ในโครงการเหล่านั้น
แต่ถ้าเราดูใน สอง ปีหลังก็คือแท่งสีแดงเนี่ย
เราก็จะพบว่าหนี้ครัวเรือนเองเพิ่มขึ้น
แต่เพิ่มขึ้นไม่มากนักนะคะ
เนื่องจากว่ามาถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย
นะคะครัวเรือนเองก็มีหนี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ
ความสามารถในการที่จะไปกู้เงินเพิ่มเนี่ย

พอประชาชนเป็นหนี้แบบนี้มีคำถามตามมาว่า
เขาจะใช้จ่ายลดลงหรือไม่ครับ
เราก็พบว่าเวลาประชาชนเนี่ยเขามีภาระหนี้
ก็คือที่เขาต้องใช้หนี้เนี่ยนะคะต่อรายได้ของเขาเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่ง

อันดับแรกเลยก็คือรถยนต์นะคะรถยนต์
อันดับที่สองนะคะก็คือเฟอร์นิเจอร์ นะคะและเครื่องแต่งบ้านนะครับ
แล้วก็อันดับที่ สาม ก็คืออุปกรณ์สื่อสาร

ใช่ค่ะหรืออินเตอร์เน็ตหรือว่าบริการที่เกี่ยวเนื่องเหล่านั้นนะคะ
เราจะทำอย่างไรเพื่อให้หนี้ภาคครัวเรือนที่สูงแบบนี้
ไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศระยะยาวครับ

ในระดับของภาคนโยบายเองเนี่ย
หากรัฐจะมีนโยบายกระตุ้นการ บริโภคในอนาคตครับ
ก็ควรจะควบคู่ไปกับนโยบายที่จะเสริมรายได้เช่นเดียวกัน
เพื่อที่ว่าประชาชนจะได้มีโอกาสที่จะไปใช้หนี้ได้

นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย

เพราะฉะนั้นในระดับของประชาชนเอง
เนี่ยเราก็ต้องมีความรู้เรื่องการบริหารการเงินส่วนบุคคลที่ ดี ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะได้มีวินัย
ในการที่จะบริหารการเงินของเราในอนาคตนะคะ
นี่คือเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรประจำสัปดาห์นี้ครับ
ผมทัศนัยและดรกิติดาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ